เรื่องของโควิด สิบเก้า ตอนนี้นะครับยอดพุ่งในแต่ละวันเนี่ยนะฮะ หนึ่งหมื่นแปดพัน
บวกนะเยอะจริงแล้วใครก็ติดกันนะครับภูมิในการเขตหลักสี่กรุงเทพ
มหานครท่านสั่งเลยปิดแคมป์คนงานนะครับในซอยยายผลน่ะนะคนแถวนั้นเขารู้จักเขาเรียกซอยยายผลนะครับ
แยกผู้ป่วยกับกลุ่มเสี่ยงสูงตามมาตรการทางสาธารณสุขนายสมบัติกนกทิพย์วัน
ท่านภูมิในการเขตหลักสี่เปิดเผยบอกว่าหลังจากลงพื้นที่ตรวจสอบแคมป์ที่พักคนงานบริษัท
พบว่ามีคนติดเชื้อโควิด สิบเก้า เก้าสิบหก ราย จากคนงานทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะครับ
มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเพียบนะครับสั่งปิดแคมป์เลยที่พักคนงานนี้เป็นสถานที่เอกเทศ
ห้ามไม่ให้ผู้ใดเข้าออกหรือเคลื่อนย้ายแรงงานโดยเด็ดขาดเว้นแต่จะได้รับอนุญาตสิบวันเป็นอย่างน้อยนะฮะ
นี่อ้าวข้อมูลล่าสุดมานี่นะคนงานก่อสร้างติดเชื้อสองร้อยแปดสิบแปด
โอ้โหเยอะจริงครับสิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับมีการตรวจคัดกรองเชิงรุกคนงานเป็นกลุ่มสัมผัสเสี่ยงสูง
นอกจากนี้นะครับก็ให้ผู้ประกอบการนะครับคัดแยกกลุ่มเสี่ยงสูงแล้วก็นำผู้ป่วยไปรักษาพยาบาล
แล้วก็ทำการฆ่าเชื้อซะจุดสัมผัสร่วมต่างนะครับแล้วก็ปรับปรุงสภาพแวดล้อม
แล้วก็ให้คัดกรองกลุ่มเสี่ยงสูงกับคนที่ไม่ติดเชื้อในระยะสามวัน